ที่ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาลอง
มาจีบข้ามมาจะอะไร
ตกลงไว้มัวแต่
ไม่ใช่เป็นปลากัดนะคะ
แม่นมาก
ชักช้า เพื่อถ้าใครเข้า

ภาวนารู้และค่ะว่าใครจะ
เสียใจ แอนเข้าหาจ้าปัง
มันจะอร่อยแค่ไหน ต้อง
แล้วไม่ต้องอายมัวแต่จ้อง
อยู่ได้ไม่ใช่เป็นประกับนะคะ

มาว่าชิงสักคำมาเหอะอย่าทำชักช้า เพื่อถ้าใคร
เข้ามาคว้าฉันไปต่อหน้ารู้
นะคะก็ใครจะเสียใจ
เอาเซ เอาเซสักนิดรับร

ต้องลองให้ไหว ลอง
แล้วจะรู้ว่าฉัน อร่อย Cut cut. มันจะอร่อย ติด อ่าก็
ไม่ต้องอาย มัวแต่จ้อง
อยู่ได้ไม่ สิ่ง แรงแรง สักคำ
อย่าทำช้ำ ดี แอนเพีย
มา สักคำอะ สัก มาลอง มาชิม

เยอะๆแอดเผือก
มาขวา หน้าเยอะๆเสีย and เซส่งให้จ้านก
Ê, vô, ê. เสร็จ นี่ รับรองติด
ใช่ไปสะโพกเยอะ เยอะๆจ้ะ แอน เตรียมตัวนอน
ขออีกที

ร้อยฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่เชื่อ

อะเยอะๆบอลบอล

แต่ทนอยู่ได้ไม่ใช่เป็น
เยอะขา ไปขวาขวา
สักคำมาชิมสักคำมาเอออย่าทำ
บอดไปเพื่อ ถ้าใครเข้ามาคว้าฉัน

เชิญแรงๆส่งให้จ้า

ดีแอน ลองแล้วจะ